คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เรื่องราวของคุณเฮ
คุณเค้กสิแหมผมก็พูดติดเลยคุณเค้กหรือว่าคุณหง
เขาเป็นคนเดียวกันนะฮะที่เลี้ยงเจ้าพิษบูหกตัวไว้คอนโดแถวปฐุมธานี
โอ้โหก็วุ่นวายนะเมื่อวานพากันออกไปกับหมาสามตัว
ไปหาบ้านเช่าเออน้ำมันหมดใช่ไหมแล้วก็ไปจอดอยู่บนถนนอะไรอย่างเงี้นะฮะ
เมื่อสองวันก่อนทีนี้เนี่ยคนเนี่ยเอาไปโรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอตรวจสอบประวัติพบว่าเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
อืมส่วนหมาสามตัวนั้นน่ะวอชด็อกเนี่ยเอาไปดูแลแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
แน่นอนคงมีคำถามว่าเอาแล้วอีกสามตัวหายไปไหน
เพราะคุณเค้กเคยบอกว่าเอาไปให้คุณแม่เลี้ยงเอาไว้ก่อน
แต่ปรากฏว่าจริงแล้วเนี่ยอีกสามตัวก็อยู่คอนโดกับแม่แหละครับ

นิติบุคคลก็บอกว่าอ้าวนึกว่าไปแล้วปกติมันต้องเห่าต้องเสียงดัง
แต่ทำไมอยู่กับแม่เงียบมาก เงียบมากสามตัว
มันก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำเสนอข่าวไปแล้ว
เรื่องราวของคุณเค้กหรือว่าคุณหงเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยพอออกไปปุ๊บนะหลังจากที่เอาออกไปหมดแล้วเนี่ยนะ
ก็ต้องแจ้งทางด้านของเทศบาลนะตะเตรียมเรื่องของการทำความสะอาด
ไปทำความสะอาดคอนโดให้มันถูกสุขลักษณะซะ
ทีนี้นิติบุคคลเนี่ยคุณกรยากรเนี่ยเขาบอกนะฮะว่า
แม่ของคุณหงติดต่อมา อยากไปเยี่ยมลูก
อยากจะไปดูลูกแล้วยอมรับว่าอีกสามตัวอยู่กับฉันบนห้องค่ะ
ทีนี้ล่ะเอาทำยังไงดีล่ะคอนโดไม่รู้นึกว่าไปแล้วไง
เพราะห้องเงียบมากเลยไม่มีเสียงคนเดินไม่มีเสียงหมาเดินเลย
ไปรับตัวเจ้าสามตัวออกไปดูแลที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลเป็นที่เรียบร้อย
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือต้องบอกว่าห้องของคุณหงเนี่ยเขาอยู่ท้ายสุดของของชั้นเนอะ
แล้วเขาไปเอาอะไรมากั้นเป็นส่วนตัวเขาก็ไม่รู้ล่ะเออก็ต้องไปทุบออก
และนี่คือภาพบรรยากาศในห้องที่เขาอยู่กับเจ้าหมาโอ้โหมันก็ค่อนข้างจะเละเทะนะ
นะครับเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพในห้องแล้วกันเขาอยู่ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทีนี้ถามว่าสามตัวมันมีชื่อนะชื่อเขาตั้งชื่อเพราะมาก
ตัวที่นำออกมาจากคอนโดเนี่ยมีชื่อพามริดาภูริดาแล้วก็สิงหา
เอาออกไปแล้วนะนะฮะสามตัวที่อยู่บนรถกับหงเนี่ยนะฮะ
ไปช่วยมีคนไปช่วยเนี่ยชื่อสุริยะนิรดาแล้วก็ปาริดา
อันนั้นสามตัวแรกออกไปแล้วสามตัวหลังเนี่ยเพิ่งจะออกไปนะฮะ
ก็มีเจ้าสุริยะกับเจ้าปาริดาเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการเสื่องซึม
เขาบอกว่าคงคิดถึงเจ้าของแหละก็เลยเสื่องซึมหน่อย
ทางด้านของสถานพยาบาลก็เลยเอาเจ้าสองตัวนี้นะย้ายไปอยู่ในกรงที่มันใหญ่กว่าเดิม
มันดูสบายใจมากขึ้นเดี๋ยวมันจะเครียดมันจะดุ
ไอ้กรงสีม่วงเนี่ยเป็นกรงใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมแล้วนะฮะ
ทีนี้สัตวแพทย์หญิงพัฒนานันสัจจามรมผู้ช่วยฝ่ายกฎหมายของ
วอสด็อกไทยแลนด์ก็บอกว่า สาเหตุที่ต้องย้ายสองตัวเนี้ย
เพราะมันซึมมากไม่กินอะไรเลยอืมนะต้องให้แม่ของคุณหงเนี่ย
ช่วยในการย้ายให้มันเห็นเจ้าของบ้างนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะดูแล
อย่างใกล้ชิดนะฮะ อันนั้นสองตัวมีอีกตัวหนึ่ง
เจ้าเนี่ยชื่อว่านิรดา แหมพอออกจากกรงได้นะ นิรดา
ไปหาคนนั้นคนนี้คือเจ้าตัวนี้มันอารมณ์ดีใจดีมันอารมณ์ดีใจดีมันไม่ดุนะฮะ
ทักทายคนที่เอาอาหารไปให้มันมันก็น่ารักทีเดียวนี่
นะฮะน่าเอ็นดูนะครับหลังจากนี้เนี่ยทาง Watchdog Thailand เดี๋ยว
เลือกบ้านให้กับเจ้าหกตัวนี้แล้วคาดว่าน่าจะใช้เวลา สามถึงเจ็ด วัน
นะฮะจะมีการจ้างครูฝึกไปช่วยอบรมมันฝึกมันนะฮะ
แล้วยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพิษบูหกตัวยังเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณหงอยู่นะ
แต่ทางวอสด็อกไทยแลนด์เนี่ยก็ได้สัญญากับคุณหงว่า
จะดูแลให้ดีจนกว่าคุณหงจะกลับมาเลี้ยงดูมันได้นะครับ
ทีนี้คำถามคืออาการของคุณหงหรือว่าคุณเค้กเป็นยังไง
นักข่าวถามไปยังในแพทย์ประสิทธิ์มานะเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลปฐุมธานีก็บอกว่า
ตรวจสอบประวัติไปแล้วเนี่ยร่างกายไม่ได้มีบาดแผลนะ
แต่ไปพบว่าคุณหงเนี่ยมีประวัติเคยไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาก่อน
เขามีอาการทางจิตเล็กน้อยนะฮะก็เลยส่งตัวไปรับการรักษาต่อเนื่องที่นั่นแหละนะ
ซึ่งตอนนี้เธอเองก็รู้สึกตัวดีขึ้นมาแล้วก็อาการไม่ได้เอะอะโวยวายก็อาการสงบดี
ในส่วนของคอนโดในห้องนั้นเนี่ยตอนนี้ทางคอนโดเองประสานเทศบาลไปแล้ว
จะไปล้างทำความสะอาดไปลื้อที่มันเกะกะออกไปให้หมดให้มันเรียบร้อยสะอาด
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็จบลงได้ด้วยดีนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่าจะหาบ้านใหม่ให้กับมันได้ไหม
แล้วอาการของคุณหงเขาจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่านะครับ